ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
รถรับส่งพนักงานชนควายห้าตัวตายเกลื่อนถนนเลยค่ะ

สี่ตัวที่เป็นควายท้องแก่ แล้วนอนตายอยู่แบบนี้
นี่ค่ะ ตีห้าครึ่งตำรวจสภศรีมหาโพธิไปตรวจสอบนะคะ
เลี่ยงเมืองหมู่หกตำบลหนองโพรงที่ปราจีนบุรี
เป็นควายเพศเมียทั้งห้าตัวเลยนะคะตายเกลื่อนเลยค่ะ
สภาพคือขาหักคอหักแล้วในสี่ตัวท้องแก่
เป็นรถกระบะหกล้อค่ะเป็นรถรับส่งพนักงานโรงงาน
ชนควายนะคะด้านหน้ารถก็พังเสียหาย
คนขับรถคือนายถิติศรีประเสริฐ
เขาบอกว่าตีห้ากว่ากำลังจะขับรถไปรับพนักงาน
มาถึงช่วงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งไม่มีไฟส่องสว่าง
ควายยี่สิบกว่าตัวนะเดินข้ามถนน
เขาก็กำลังจะแซงรถอีกคันหลบไม่ทันจริง
พุ่งชนไปกลางฝูงควาย
ควายก็เลยตายไปห้าตัวค่ะ
คือผมมาทางตรงแล้วก็ไฟมันดับมองไม่เห็น พอดีรถ รถรถหน้าหน้ามาช้าผมแซงขึ้นมาแล้วพอดี มามองไม่เห็นมันมาเป็นฝูงเลยยี่สิบกว่าตัว

ทางตำรวจสพศรีมหาโพธิก็ได้มีการสอบสวน

และติดตามหาเจ้าของควายค่ะ
คือตอนนี้ยังไม่มีใครออกมายอมรับว่าเป็นเจ้าของควายนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องเป็นชาวบ้านแถวนั้นนั่นแหละ
ก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนควายที่ตายไปก็ได้มีการประมูลไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่แน่ใจว่าเจ้าของควายอาจจะไม่กล้าออกมาแสดงตัว
ว่าเป็นเจ้าของควายเพราะคุณผู้ชมคงจำได้เนอ
เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ขับรถชนวัวชนควายตายอะ

วัวควายต้องรับผิดชอบค่าเสียหาย
ด้วยแหละตามพรบจราจรทางบกและประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์